แล้วก็มีสพชาหวัง

เป็นเหตุการณ์ซึ่งมีคนเขาถ่ายรูปเอาไว้เป็นรถของตำรวจ

อันนี้ไม้มาลัยอยู่ไหน

สพฉางนะฉางแล้วต้องฉางยาวๆด้วย

อันนี้สพลาดหยุ่ย

เป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาได้มีโอกาสขับตามรถของตำรวจ
แล้วก็ถ่ายภาพนี้ไม่ใช่คนเดียวนะ

แล้วก็เอาไปแชร์ไว้ในโลกโซเชียลมีเดีย

สรุปอ่านว่าอะไรนี่อ่านว่าอะไรคะ

มันอาจจะเลื่อนมาเองตอนรถขับหรือเปล่าคุณ

ช่อช้างตัวหลังมาอยู่ช่อช้างตัวหน้าอย่างนี้เหรอ?

ใช่ค่ะในจังหวัดนครศรีธรรมราช

ตัวกลมซึ่งอยู่ด้านล่างหายไป

ดูแล้วคงคิดเหมือนกับเราสองคนแหละ

ถามจริงอันนี้ถ้าพูดกันตรง

และนอกจากเรื่องของตัวอักษรที่ติดสลับกัน

ยังมีเรื่องของไฟไซเรนเนี่ยค่ะ

ในการรับรถใหม่
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ย้ำว่านี่คือกลุ่มรถใหม่

ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะมีการนำส่งไปยังสอนอน

เรื่องนี้ก็ไปสอบถามจากพลตำรวจเอก

ต้องถามพบตรเลยเรื่องนี้ยอมรับยอมรับอ๋อเห็นแล้วเป็นความบกพร่องใน พบตรต้องตอบเรื่องนี้เลยนะ

บอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถเช่านะคะ

ระยะเวลาของการเช่าห้าปี

มีชวาง มีลาดใหญ่ มีประชาชื่น
นี่เป็นสามใน เจ็ดพัน คัน

ที่ผิดที่ผิดแต่นอกนี้อาจจะไม่ผิดก็ได้นะคะ
แต่มีอยู่สามคันที่เราเห็น
ที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียผิดอยู่

อาจจะไม่ผิดก็ได้อาจจะไม่ผิดก็ได้นี่เป็นล็อตนี้นะคะ

เพื่อที่จะนำมาส่งมอบให้กับตำรวจทั่วประเทศ
เขาส่งมอบไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แต่ทีนี้ก็เกิดนี่แหละค่ะ
เห็นความผิดพลาดทั้งเรื่องของไฟไซเรนตัวอักษรบอกว่า
จะแจ้งกลับไปที่บริษัทนะคะที่เช่ามา
ให้แก้ไขให้เรียบร้อยและจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
ด้วยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ชาวโซเชียลเขาวิจารณ์ยับเลยแหม
คุณติดตัวอักษรอะไรแบบนี้ได้ยังไง

สมมุติขับรถตามแจ้งแจ้งหน่อย
มีเหตุการณ์ขึ้นพอดีเกิดอุบัติเหตุขึ้นพอดี
รถคันข้างหน้าแจ้งรถหน่อยซอฟ

แล้วคนก็ถามว่าบริษัทที่รับเหมาไป
แล้วไปติดสติ๊กเกอร์ชื่อสพหรือว่าชื่อสอนอ
ตอนติดเสร็จเขาไม่อ่านเลยหรือ
แต่ว่าตอนก่อนติดเขาจะต้องมีการเช็คก่อนนะ
เช็คให้ตัวอักษรได้ถูกก่อนนะ

เอาเถอะเราก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดจากเรื่องอะไร

ก็ยอมรับแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขนะครับ